น้องแพลวธิดาเสียงวิหก
เวลาเก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีถือเลิกงามยามดี
นางเอกหมอลำชื่อดังแพรวธิดาเสียงวิหกทำพิธีลงเสาเอกบ้านใหม่
เพื่อทดแทนบ้านหลังเก่าของคุณแม่ที่มันเก่าแล้วก็ซุดโทรมลงไป ค่ะ
จริงเนี่ยนะมันก็คือความฝันในวัยเด็กของน้องแพลวนี่แหละ
ที่อยากจะสร้างบ้านใหม่ให้กับแม่แล้วก็ครอบครัว
ซึ่งน้องเนี่ยทุ่มงบในครั้งนี้ถึง
หลักเจ็ดหลักนี่ก็เป็นหลักล้านนะ จากพื้นที่ก็รู้แหละบ้านใหญ่แน่นอน
ถูกต้องค่ะซึ่งงานเมื่อวานนี้มีพรามมาทำพิธีตามแบบแผนประเพณีแบบครบถ้วน
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลรวมถึงมีคุณแม่แล้วก็คนในครอบครัว
มาร่วมทำพิธีเสริมความปังด้วยคุณผู้ชม
บ้านหลังนี้ดิฉันขอชื่นชมเลยนะให้กับความทุ่มเทในการทำงานของน้องแพลว
น้องเนี่ยเก็บเงินมาตลอดสองปีเต็มจากการเป็นหมอลำ
จนสามารถสร้างบ้านได้สำเร็จคุณผู้ชมดูเอาเถอะ
ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีให้กับนางเอกหมอลำยอดกระตันยูคนนี้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ส่วนใครก็ตามที่ถามหาเลขที่บ้าน น่าเสียดาย

มีภาพแต่คุณผู้ชมค่ะเรามีตัวเลขมาฝาก
น้องเนี่ยบอกว่าบ้านเลขที่หกสิบเก้า
อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
หกเก้าหมู่สิบอ่ายังไงทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ขอให้บ้านหลังนี้อยู่เย็นเป็นสุข
มีแต่เงินมีแต่ทองร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ค่ะแม่อ่านข่าวหมอลำแล้วพี่อันเมืองเลย

คุณผู้ชมค่ะไปต่อค่ะลูกทุ่งสาวเชฟ
บะ ตึงตึงตึงตึง แม่ฮายอภพรของดิฉันนี่แหละ
งวดที่ผ่านมาแม่ยิ้มออกไม่โบ๋นะจ๊ะ
สลากินแบ่งงวดล่าสุดค่ะรับทรัพย์ไปเต็มเลย
ใครที่อยากจะเห็งอยากจะปังแบบแม่ฮายแล้วแล้วก็ทำไงกันดีอะ

แล้วต้องบอกเลยว่าเป็นลูกทุ่งสายลูกทุ่งสายมูนะ

ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะเดินทางไปที่องค์พระปฐมเจดีจังหวัดนครปฐม
แล้วก็น้องเบลลูกสาวของพี่อำพรพร้อมด้วยน้องมอสเพชรสุพรรณ
การมาครั้งนี้ของทั้งสี่คนนี้นะ
เขามาห่มผ้ารอบองค์พระปฐมเจดีด้วยเขามาเป็นครั้งที่สองแล้วคุณผู้ชม
พระองค์พระปฐมสวยมากนะอิ่มบุญสุขใจกันไป
เพราะว่าเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์แล้วก็งานใหญ่แบบนี้คุณผู้ชม
แม่ฮายของเรานอกจากได้บุญมาแล้วถ่ายรูปหวานมาแล้ว
ไม่ให้เสียชื่อนักเสี่ยงโชคตัวยงของวงการบันเทิงเลย
เอาเลขมาฝากไม่ต้องจุดทูปจุดอะไรนะนี่นี่
ขนาดความยาวของผ้า สามร้อยสิบ เมตร
สามหนึ่งศูนย์ ยาววนรอบองค์พระปฐมครั้งนี้ สามหนึ่งศูนย์ เมตรคุณผู้
สวยจังเราสามคนก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับแม่ฮาย
และเพื่อนสายบุญด้วยนะคะ สามหนึ่งศูนย์เข้าไปกันสี่คน
หรือจะเป็นสี่หนึ่งศูนย์ก็ได้ ค่ะ แต่ว่าตอนที่กอดผ้าเนี่ยสามท่านนะ
แล้วก็ชี้ก็คือชี้ก็หนึ่งศูนย์ก็คือกลมๆสามหนึ่งศูนย์ตรงแล้วค่ะ เอามาต่อกันที่นะคะ
คุณพี่สายเชียร์คนนี้นะคะจำได้ไหมเจ้าของวลีเด็ดจน
เครียดกินเหล้า เข้าพรรษาพอดีแกเลยทำบุญเลยคุณผู้ชมล่าสุดนะคะ
เดินทางไปวัดโป่งพรานอินจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เพื่อขอพรพระมหารัตนโชธเจ้าอาวาสวัดวัดโป่งพรานอินค่ะ
ตอนนี้มาช่วยเบิงกันแน่เด้อจ้า หยดน้ำตาเทียนค่ะที่พี่สายเชียร์เนี่ยจ้องลง
ไปนะคะคุณผู้ชมช่วยช่วยจ้องหน่อยสิเลขอะไรเชิญ
รี่พลอยอ่า เลข ถูกต้อง พี่สายเชียร์เห็นเป็น สามหกสอง คุณผู้ชม เลขหกเลขหก เลขหก เลขสอง อุ๊ย

หลังจากนั้นนะคะพี่สายเชียร์ก็ได้ร่วมพิธีต่อชะตา

นี้เหมือนฟิลแบบเราตายแล้วเราเกิดใหม่ ประมาณนั้น
ปิดท้ายด้วยการอาบน้ำมนต์แบบนี้ค่ะ
เพื่อล้างความอับประมงคลออกไปจากชีวิต

จนเครียดกินเหล้าเออแต่ว่าคือพี่
ไม่ได้ดื่มเหล้านะแต่ว่าคือธุรกงธุรกิจไม่ค่อยดี

ช่วยล้างความสวยล้างเสน่หจันไร

เลขเยอะซะเหลือเกิน หกสองหกสองแม่พึ่งไง